มันมีคำถามหนึ่งซึ่งคุยกับทางฝั่งของไบร์ทไป
แล้วทางฝ่ายหญิงเนี่ยคือฝั่งไบร์ทเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะ
เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เป็นแพนิคด้วย

ทีเนี้ยพี่ก็เลยถามไปบอกว่าเอ๊ะแล้วแล้วคือตอนเป็นมันเป็นลักษณะ
มันเป็นยังไงคืออย่างแพนิคเนี่ยมันจะมีอาการกลัวตายถูกไหมฮะเอ่อ
ซึมเศร้าจะมีอาการเหมือนแบบซึมเศร้าคือบางทีก็อยากอยากตาย

พยายามถามอะไรแบบนี้ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดนะว่า
สองโรคนี้เป็นด้วยกันไม่ได้ ต้องบอกก่อนนะสองโรคเนี้ยอืม
เป็นร่วมกันได้นะ จริงๆเนี่ยเป็นร่วมกันได้
เพียงแต่วันนี้ที่พี่ถามไปพี่แค่อยากให้เขาอธิบาย
อาการของเขาให้ฟังเฉยแต่เขาก็จะตอบในในมุมหนึ่งไป
ค่ะ ก็ให้ก็ผ่านไปแต่ไม่ใช่คำถามที่จะไปทำให้หลายคนคิดว่า
เป็นร่วมกันไม่ได้นะเพราะว่าแพนิกเนี่ยมันมีสองแบบ
คือหนึ่งแพนิกโดยอาการ แพนิคโดยอาการคือวิตกกังวล
ฉันจะไอ้นู่นไอ้นี่ไหมกับแพนิกที่เป็นโรคเลยคือ
ออกจากบ้านไม่ได้ กลัวอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นแพนิค ค่ะ
อันที่สองคือพี่ไม่ออกจากบ้านมาปีนึงอืม
พี่ไม่ออกจากบ้านมาปีหนึ่งจนกระทั่งพี่เคยแบบเหมือนแบบ
รู้สึกชีวิตแย่ชีวิตดาวทำไมออกจากบ้านไม่ได้อะไรอย่างนี้
มันก็นำมาซึ่งสาเหตุที่จะไปถึงขั้น ซึมเศร้าได้เหมือนกัน ซึมเศร้าใช่ไหมอืม อืม
เข้าใจป่ะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปมองว่าไอ้คำถามที่พี่ถามเนี่ย
สองโรคสองอาการเนี้ย มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะโรคนึง น้ำน้ำ
กลัวตายอีกโรคนึงอยากอยากตาย จริงแล้ว มันร่วมกันได้นะ
เพราะบางคนเนี่ยเอาพูดตรงพอมีเรื่องของสารเคมีที่หลังในสมอง
ที่ผิดปกติคือก็ต้องไปรักษาโดยการกินยา บางคนก็จะมีความรู้สึกว่าตนเองอะอยากจะจบชีวิตตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีกสามสิบก็คือยังรู้สึกว่าไม่ได้ฉันจะไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดไม่รักษาเนี่ย ค่ะ
ก็จะนำไปสู่เหตุการณ์ที่มันรุนแรงมากขึ้น ในช่วงจังหวะนั้นนะมันอาจจะมีอาการแพนิคเนี่ยอยู่ในตัวเองด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นร่วมกันได้นะพี่กังวลใจเหมือนกันคำนี้
เพราะตอนแรกว่าจะอธิบายให้ฟังในในรายการเหมือนกันตอนจบแต่ว่า
พอดีมันยุ่งก็เลยไม่ได้อธิบายให้ฟังอืมเออมันมันก็คือจริงแล้วเป็นร่วมกันได้นะ
อย่าไปอย่าไปโทษว่าเฮ้ย แมนิกกับ ซึมเศร้ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้
จริง อยู่ด้วยกันได้แล้วยาเนี่ย กินแทบจะเป็นตัวเดียวกันด้วยซ้ำ
เอออันนี้อันนี้คือเลยบอกให้ฟัง นะ สดกว่าไทย ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา